รวจแล้วดิฉันบอกเลยว่าเรื่องนี้คนรักต้นไม้ต้องดูค่ะ
ไปกันที่จังหวัดตราดเลยคุณผู้ชมไปดูภาพกล้องวงจรปิดของสวน
คือภาพเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามีชายต้องสงสัยแอบย่องเข้ามาฉกต้นไม้
แล้วเป็นต้นไม้สุดแสนจะแพงหายากที่กำลังเป็นที่นิยมในท้องตลาดหลายต้นนะคะ
ขโมยไปเลยค่ะ นางสาวนิชาภาคำวาวแล้วก็คุณดิเรกมังกรเจ้าของสวนเนี่ยนะคะ
เขาตกใจมากนะเพราะเขาตื่นมาตอนเช้าแล้วบอกว่าโอ๊ยต้นไม้ในโรงเรือนที่เขาเพาะเลี้ยงไว้อะ
หายไปหลายต้น ซึ่งต้องยอมรับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
บอกว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะแล้วต้นไม้ภายในโรงเรือนที่ถูกขโมยไปแบบนี้
ต้นไม้ที่หายไปอะมีหลายประเภทด้วยนะ ก็คือมีต้นไม้ประเภท
โคโรคาเซียมิกกี้เวย์ฟาโรบอลนาญี่ปุ่นแล้วก็อื่นอีกเยอะแยะมากมายคุณ
ถ้าคิดเป็นมูลค่าเป็นเงินนะโดยรวมจากการโดนขโมยไปสองครั้งเนี่ยนะคะ
มูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทค่ะคุณ
เป็นแสนนะ เป็นแสนนะคะก็เจ้าของเขาแบบเจ็บใจอะเนาะคุณ
ไปแจ้งตำรวจในพื้นที่หน่อยกล้องวงจรปิดก็มียังจะย่ามใจเข้ามาขโมยกันอีกนะครับ
อันนี้ก็แพง ใช่คือเจ้าของก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะคะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบกัน
ขี่รถจักรยานยนต์ตะเวนลักต้นไม้ที่มีราคาทั่วไปในพื้นที่เลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะนายดิเรกเจ้าของเนี่ยเขาประกาศกล้าวบอกว่า
หากใครสามารถชี้เบาะแสให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
เขาจะมอบรางวัลนำจับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
มันเจ็บใจอะคุณและล่าสุดสามารถจับตัวคนร้ายได้แล้วหนึ่งคน
คุณค่ะอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
นะส่วนอีกหนึ่งคนตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่นะคะ ครับ
เนี่ยหมดอนาคตเลยลูกเห็นไหม คือเอาจริงนะอืม
ถ้าเกิดว่าเราสนใจชอบเราลองปลูกเองดูไหม
ก็จะเป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพไงแต่ถ้าคุณมาขโมยแบบเนี้ย
มีแต่หมดอนาคตอย่างเดียวนะคะ จริงจริงนะ
อันนี้ก็ต้องพึ่งคุณตำรวจนะคะในการจัดการแต่ว่าถ้า